การชัยสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับเจ็ดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วคราวนี้
จริงเริ่มต้นขึ้นมา สองสาม วันแล้วนะ
แล้วก็ปราบผลไม้พิษไปได้แล้วบางส่วน
แล้วก็พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าจะต้องดีเดย์
ระดมกวาดล้างให้ทั่วประเทศ
และขยายเข้าไปปราบเครือข่ายสิ้นซากในเร็ววันนี้และท้ายที่สุด
เช้านี้ปฏิบัติการกันอีกแล้วนะครับ ใช่ค่ะ ปฏิบัติการเมื่อเช้า
เพราะว่าแก๊งนี้เขาก็เป็นเครือข่ายของแก๊งมันทุกเม็ด
แล้วก็ขยายเครือข่ายไปเป็นการขายยาเสพติดทั่วประเทศ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเลยนะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดี

การเข้าจับกลุ่มของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เมื่อประมาณสักสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ทางด้านของนางสาวสุลักษณะสุลักษณะนะคะก็มีการให้การปฏิเสธกับตำรวจ
ในขณะที่มีการอ่านหมายค้นแล้วก็อ่านหมายจับให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในขณะนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้น

ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านเลขที่สองหนึ่งสองทับหนึ่งหนึ่งสามนะคะ
ซึ่งอยู่ในบริเวณหมู่บ้านพฤกษานะคะที่อยู่บริเวณพุทธมนตรสายห้าค่ะ
ซึ่งจากการเข้าตรวจค้นในขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการตรวจค้นบ้านค่ะ
เพราะว่าการสืบสวนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นพบเครือข่ายทางการเงินของกระบวนการ
มีกระบวนการเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะก็ทำให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ
มาถึง ผู้ต้องหาสองคนนะคะนั่นก็คือนายรุ่งโรจน์จิรติการพัน
และภรรยาก็คือคนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะนางสุลักษณานันทพิวัฒน์นะคะ
ซึ่ง ทั้งสองคนนั้นก็เปิดบริษัทเป็นบริษัทสยามยางยนต์แอนเรชวิวจำกัด
รวมไปถึงบริษัทปสยามยางยนต์ด้วยนะคะ
มีการให้จำหน่ายสำหรับล้อแม็กซ์ รถยนต์ในราคาถูกนะคะ
แล้วก็มีเครือข่ายที่มีการกระจายสินค้าต่างมากมาย
แต่ว่าแนวทางของการสืบสวนของตำรวจนั้นก็บอกว่าจุดนี้เนี่ย
น่าจะเป็นจุดที่มีการฟอกเงินของขบวนการค้ายาเสพติด
จึงมีการขอหมายสารนะคะในการเข้ามาตรวจค้นในพื้นที่ในวันนี้นะคะ
นี่เป็นเพียงแค่จุดแรกเท่านั้นค่ะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าตรวจค้นในปฏิบัติการ
ชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับเจ็ดนะคะซึ่งทั่วประเทศนั้นเข้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดด้วยกัน
แต่ว่าในพื้นที่ของกรุงเทพหานครในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐม
เข้าทั้งหมดเจ็ดจุดและจุดที่สองเรากำลังจะติดตามตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าไปตรวจค้น
ซึ่งเป็นโรงงานที่ขายล้อแม็กซ์รถยนต์นะคะในราคาถูก
เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับเครือข่ายเป็นการฟอกเงินให้กับเครือขายยาเสพติดค่ะ
วิมวลวันธรรมพักดีข่าวไทยวัฒน์ทีวี

จุดแรกนี่ปฏิบัติการเริ่มต้นแต่เช้าตรู่ไปแล้ว
เดี๋ยวรอจุดที่สองที่ร้านล้อแม็กซ์ที่ว่า
แล้วก็เดี๋ยวมีรายงานเข้ามาต่อเนื่องทั้งวันนะคะ
ประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดนะครับ
แล้วเขาบอกว่ากลุ่มยาเสพติด
ไปเกี่ยวข้องกับทั้งขบวนการของรถมือ๒

เพราะก่อนหน้านี้นะครับชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับเจ็ด
ก็ไปปราบปรามกันที่สระบุรีกันมาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องของแก๊งคิสเนอร์แฝดธมิน
ก็อาศัยเรื่องของธุรกิจรถมือสองบังหน้าเหมือนกันนะครับ